คือหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่มาในโลกออนไลน์
ชาวเน็ตเขาก็ไปแชร์แล้วก็วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
เป็นเหตุการณ์รุ่นพี่มสองมสามสักประมาณสิบคนค่ะ
พาน้องไปรุมกระทืบในห้องเรียน
ลักษณะคือปิดห้องเลยนะคะขออนุญาตเบลอภาพ
นี่ค่ะคุณผู้ชมตบหน้าก่อนนะคะตบหน้ายังไม่พอ
รุมกระทืบกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าให้น้องคุกเข่า

น้องก็ทำนะคะเด็กมสามคุณผู้ชม
แล้วน้องก็ทำตามนะคะถามว่าทำตามแล้วมันหยุดไหมล่ะ
มันก็ไม่หยุดเนี่ยค่ะพอน้องกราบตีนมาแล้วนะ
มันก็ยังกระหน่ำเตะกระทืบน้องแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะเป็นคลิปเก่า
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบธันวาคมปีที่แล้ว
แต่คลิปนี้มันเพิ่งที่จะถูกปล่อยออกมาในโลกออนไลน์นะคะ
แต่เอาล่ะเราตามความคืบหน้าให้
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ห้องเรียนชั้นสองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดลำปางเป็นช่วงเวลาพักกลางวันของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีที่แล้ว
คือในภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ
คือถามน้องคนที่เป็นเหยื่อคนที่ประสบเหตุ
ที่ถูกรุมกระทืบรุมเตะรุมต่อยเนี่ยนะคะ
น้องอายุสิบสี่ปีเราก็ไปถามน้องนะว่าเอ๊ะทำไมน้องไม่บอกตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
ถูกไหมจะปล่อยให้มันลอยนวลทำไมอะ
มันก็ย่ามใจมันก็กล้าไปทำกับน้องคนอื่นอีก
น้องบอกว่าตอนนั้นผมก็ไม่กล้าครับพี่
ผมก็กลัวไงกลัวว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจะไปบอกแล้วมันกลับมาทำร้ายอีกค่ะ
เดี๋ยวตัวเองก็จะได้รับอันตรายอาจจะถึงชีวิตก็เป็นไปได้

ทีนี้ผู้ปกครองของเด็กชายที่ถูกรุมทำร้าย
ก็ล่าสุดได้เดินทางแจ้งความไว้ที่สพเกาะคาจังหวัดลำปาง

ตำรวจเองก็เรียกคู่กรณีผู้บริหารของโรงเรียน
เข้ามาพูดคุยเรื่องของการเยียวยาเบื้องต้น
ตกลงกันบอกว่าผู้ปกครองของเด็กทั้งสิบสองคน

จะเยียวยาให้ผู้เสียหายคนละ สองพัน ถึง สามพัน บาท
ทีนี้เราก็ไปสอบถามคุณผู้ชมผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเกาะคา
ก็คือนายมานพพักคเนียนรนาศ
คือพอชี้แจงบอกว่ากรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้น
ตัวเองได้มีการเข้าชี้แจงกับผู้บริหารสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองลำปาง

ซึ่งเบื้องต้นได้เรียกทั้งสิบสองคน
คนก่อเหตุมาสอบสวนสอบปากคำแล้วนะคะ
ก็จะแบ่งความผิดทั้งสิบสองคนออกเป็นสามระดับ
คือกลุ่มแรกอันนี้หนักหน่อยนะคะ
คือเป็นคนที่ลงมือทำร้ายน้อง
กลุ่มนี้พอบอกว่าก็จะนำตัวไปเข้าค่าย
ปรับเรื่องของพฤติกรรมต่าง
ส่วนกลุ่มที่สองก็คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์
คนที่เกี่ยวข้องกลุ่มนี้เนี่ยจะทำทันบน
ก็คืออาจจะมีส่วนร่วมนิดหน่อย

ส่วนกลุ่มที่สามเบาสุดก็คือกลุ่มที่ยืนดูเฉย

ก็จะเรียกไปว่ากล่าวตักเตือนนะคะ
แต่ก็อยากให้สังคมมองว่า
เด็กเนี่ยอาจจะทำไปโดยแบบไม่ยังคิดรู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้สังคมก็คือให้โอกาสแล้วก็ให้อภัย
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าหลังจากที่นำทั้งหมดไปเข้าค่าย
ปรับเรื่องของพฤติกรรมต่างแล้วก็คาดว่าจะสามารถกลับมาเรียน
แล้วก็อยู่ร่วมกับเพื่อนได้แบบไม่มีปัญหาค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กนะฮะซึ่งอาจจะกระทำโดยที่ขาดความยั้งคิดเนาะ
พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาจะต้องเรียนรู้
แล้วก็ต้องต้องยอมรับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าเด็กๆของเราก็ โดยที่สังเกตได้กัด
จากการร่วมมือทำงานช่วยเหลือโรงเรียนเนี่ยเขาก็มีพื้นฐานที่จะรับทราบและก็ยอมรับ
ว่า ได้ผิดพลาดไปแล้วก็จะปรับเปลี่ยนตัวเองก็เชื่อมั่นว่าจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไม่มีปัญหา
ทีนี้มันก็มีเรื่องของกระแสข่าวด้วยนะคะว่าผู้ปกครองของนักเรียนที่ไปก่อเหตุ
บอกว่าเดี๋ยวจะขอย้ายโรงเรียน คือผู้ปกครองบอกว่าขอย้ายโรงเรียนใช่ไหมคะ
ผู้อำนวยการบอกว่าก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเป็นความประสงค์ของผู้ปกครองก็คงไม่ขัดข้อง
จะย้ายก็ย้ายได้แต่ว่าเท่าที่ทราบแล้วก็มีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วเนี่ย
ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ยังคงให้เด็กนักเรียนเรียนต่อที่นี่นะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความอันนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของหน้าที่ของตำรวจค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้มองย้อนกลับไปที่ครอบครัวนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
มสองมสามก็ อายุ ใช่นะคะดูแลกันด้วยนะคะ สิบสามสิบสี่เองอะ